คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงตีหนึ่งนะคะที่สัตหีบชลบุรีเมาเท่นบีผับเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ คนบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าในจำนวนของผู้ที่รอดชีวิตออกมาเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็คงจะสร้างความสะเทือนใจแล้วก็เป็นแผลใจ
สำหรับทุกคนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ในจำนวนผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะได้เปิดใจกับทีมงานข่าวเที่ยงของไทยรัฐทีวีนะคะ ครับ
เล่าให้เราฟังถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาเนี่ยได้เอาชีวิตรอดมาได้จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างคุณสิทธิชัยช่างทองอายุ สามสิบหก ปี หรือดีเจวันค่ะ
ตอนนั้นเป็นช่วงพักเบรกซึ่งปกติเวลาพักเบรกเขาก็เข้าห้องน้ำเขาก็จะเข้าห้องน้ำด้านในผับนี่แหละ
แต่คืนนั้นไม่รู้อะไรก็เหมือนกันดนใจให้เขาเดินออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอก
เสร็จธุระก็กลับเข้ามานั่งคอยเพื่อที่จะขึ้นทำงานที่โต๊ะหน้าร้าน อยู่ตรงโต๊ะหน้าร้านคุณผู้ชมครับ
ตอนนั้นเนี่ยดนตรีกำลังแสดงสดนักท่องเที่ยวข้างในกว่าร้อยคน มีกาดของร้านวิ่งออกมา
แล้วตะโกนบอกว่าให้หนีออกไปข้างนอกนะคะจนหลังจากนั้นเนี่ยมีเสียงระเบิดดังจากภายในร้าน
ก็ได้วิ่งตามออกมาค่ะ
ก็เปิดประตูแล้วเขาก็บอกว่าไปเร็วหนีผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ผมก็ไปเร็วหนีอะไรวะ
แล้วผมได้ยินเหมือนเสียงแบบเหมือนเสียงไฟมันโหมมันดังแบบนี้คือดังแรงมาก
ผมก็หันไปมองซ้ายมองขวาเสร็จแล้วประตูมันก็ปิดเข้าไปพอประตูปิดไฟเสร็จปุ๊บ
ไฟมันก็แบบดันออกมาแล้วประตูก็ระเบิดครับกระจกระเบิดตุ้มผมก็ไฟไหม้แล้วผมก็วิ่ง
วิ่งมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ครับแล้วผมก็มองไปด้านหลังไฟไฟมันขึ้นจากด้านหลังก่อน
แล้วเสร็จแล้วผมก็วิ่งไปอีกหน่อยไปตรงนู้น หลังจากนั้นครับไอ้ กระจกข้างนอกเนี้ยมันก็ระเบิดตุ้มออกมาหมดเลยแล้วคนก็วิ่งกันออกมา
ประมาณประมาณเนี้ยพี่ถามเลยทุกวันนี้เรามามาเล่นที่เนี่ยเราเข้าออกประตูเข้าออกทางเดียวใช่ไหม
เอ่อสองทางครับมีประตูสองทางมีประตูด้านหลัง ให้ให้ให้ดีเจกับนักดนตรีครับ ด้านหลังนี่คือให้นักท่องเที่ยวด้วย
แล้วมีป้ายหนีไฟไหมมีครับมีมีป้ายหนีมีเขียนว่าเป็นป้ายสีเขียวแล้วก็เป็นรูปไฟแล้วรูปคนวิ่ง
เมื่อคืนเปิดไหม เปิดครับเปิด ก็คือนักดนตรีจะเข้าข้างหลังกับดีเจจะเข้าข้างหลัง แต่ก็แล้วแต่ว่าอย่างผมเนี้ยอุปกรณ์น้อยผมก็เดินเข้าข้างหน้าแต่นักดนตรีต้องเข้าข้างหลังเพราะว่าด้วยความที่ลูกค้ามันเยอะแล้วถ้าเขาเดินเข้าข้างหน้าเนี่ยอุปกรณ์กองอะไรทุกอย่างมันจะเยอะเขาก็จะเข้าข้างหลังครับ เป็นหลักร้อยที่ที่อยู่ที่อยู่ข้างในคือต้องออกทางเดียวเข้าทางเดียวแค่บานเดียวแต่ทั้งที่มันอาจจะเปิดสองบานได้คนจะอตอนที่นั่งอยู่ อกได้มากกว่านั้น แล้วทีเนี้ยก็คือมันก็เลยมาเหยียบกันตายตรงเนี้ย ก็วันเนี้ยนักร้อง
องประจำอะ เป็นเอ่อ เป็นป่วยคือเขาป่วย ก็เลยคนนี้มาแทนก็เลยมาเสียชีวิตทั้งทั้งที่คือคนนี้ไม่เคยมาเลยเพราะผมไม่เคยเห็นเลยเพราะเพราะผมลงประจำวันพฤหัสผมไม่เคยเจอเขาเลยเพิ่งมาผมนี่ที่นี่เปิดมาสองสามเดือนก็คือคนนี้มาวันแรกก็คือมาปุ๊บก็เสียชีวิตวันนี้เลย ค่ะดีเจวันนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดแล้ววันนี้ก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังในช่วงข่าวเที่ยงไทยรัฐ นะคะเนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่รอดชี

เป็นคุณอิ่มซึ่งเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณพีชบอกตกใจมากแล้วร้องไห้หนักนะคะร้องไห้หนักมากเลยนะคะพอรู้ข่าวเพราะว่าพี่ในวงก็เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหนักอีกหลายคนจากเหตุการณ์นี้ค่ะกลัวมากแล้วก็คุยกับครอบครัวแล้วค่ะว่าต่อไปนี้คงจะไม่รับงานในผับอีกโอ้โหคุณพีชเป็นอีกคนนึงที่รอดมาได้แล้วก็บอกว่า
ถือว่าเป็นปฏิหารและเป็นดวงของเขามากๆแต่ก็เสียใจที่พี่ของเขาไป
เหมือนเป็นตราบาปของตัวเองค่ะ กลัวกลัวมาก ๆอ่าคือต่อไปเราไปเล่นร้านอะไรหนูกะว่าหนูจะไม่รับงานผับแหละ ใช่เพราะอย่างอันนี้ก็คือผับที่แรกที่หนูร้องเหมือนกันปกติหนูจะร้องเป็นร้านอาหาร ค่ะอันนี้เป็นผับที่แรกเพราะว่าหนูร้องเมาเทนนี้ด้วยที่เป็นร้านอาหารแล้วทาง ครับ อ้าวเหรอฮะ ค่ะ
ติดต่อให้ไปเล่นในผับ ค่ะก็เลยเล่นดูแล้วพอเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยคุยกับพ่อแม่แล้วไม่กล้าเล่นผับอีกเลยปาฏิหาริย์ ยังยังไงรู้สึกว่าเป็นดวงด้วยค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเอาพี่เขามาตายแทนพูดตรงๆ ครับ อืม อืม แล้วตัวเองเนี่ยยังเสียใจและยังรู้สึกสะเทือนใจอยู่แน่นอน
สะเทือนใจครับเพราะว่า อย่างพี่นักร้องเนี่ยเราไม่สนิทก็จริงแต่เขามาทำงานแทนเราแต่เขามาเสียชีวิตหนึ่งและใจหาย อืม
และอย่างคนที่สนิทอย่างพี่มือคีย์บอร์ด เขาไม่ได้อยู่วงเราก็จริงค่ะเขามา แทนแต่เราก็ไปกินข้าวร้านเขาบ่อยเพราะว่า แฟนเขาขายอาหารตามสั่ง ค่ะ อ่า อ่า

แล้วยิ่งพี่ที่อยู่ในวงอยู่ด้วยกันมาเป็นปีๆเสียโฉมทำงานไม่ได้ก็รู้สึก เมื่อคืนคุณพีทรู้ข่าวร้องไห้
ไหม ลองรู้เมื่อเมื่อตีห้า เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในจิตใจ
ของคนที่ประสบเหตุทุกคนนะคุณนัทพงศ์ นะคะ ใช่ครับ